ติดตามกันต่อนะฮะโอ้โหที่ร้านนี้เขาขายอะไรฮะ
ปืนใหญ่ ปืนใหญ่ คืออันนี้มันมีคนแชร์กันในโลกออนไลน์ไง แล้วทีนี้เจ้าหน้าที่เขาก็เลยต้องเข้าไปตรวจว่า ปืนใหญ่
เอ้ยนี่ปืนใหญ่ของจริงหรือเปล่าอันดับแรกเอามาจากไหนอันดับสอง
แล้วมันขายแบบนี้มันได้เหรอมันถูกเหรอมันผิดกฎหมายนะคะ
ถ้ามันเป็นวัตถุโบราณควรจะไปอยู่พิพิธภัณฑ์หรือกรมศิลป์เขาดูแลหรือเปล่า
ไงกรมศิลป์ก็เลยต้องเข้าไปตรวจสอบด้วยพร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจเห็นไหม
เขาเอาอุปกรณ์ไปตรวจสอบเลยว่าสรุปแล้วมันคืออะไร
คำตอบอยู่ในข่าวนี้ค่ะคุณผู้ชมแต่เล่าก่อนว่าเรื่องนี้เนี่ย
ทางเจ้าหน้าที่เขาได้รับแจ้งเพราะว่ามีการมีในสื่อออนไลน์เนี่ยนะคะ
มีการขายเนี่ยเป็นปืนใหญ่ทีนี้ตำรวจกองบังคับการปราบราม
แล้วก็เจ้าหน้าที่กรมศิลป์เขาก็เลยเอาหมายค้นไปไปขอตรวจที่ร้าน
ร้านนี้อยู่ที่กรุงเทพมีสองร้านที่นนทบุรีอีกหนึ่งร้าน
คือเขาได้รับแจ้งมาว่าร้านนี้โพสต์ขายปืนใหญ่โพสต์แบบโจ่งแจ้งในโลกออนไลน์เลย
พอไปถึงอะค่ะเจอเจอนายยืนยงคนนี้ค่ะ
เขาแสดงตัวว่าเป็นเจ้าของทั้งสามร้านเลยที่กรุงเทพสองร้าน
นนทบุรีอีกร้านหนึ่งแล้วตัวนายยืนยงเนี่ยก็พาเจ้าหน้าที่ไปตรวจค้น
ก็เจอนะเป็นวัตถุเนี่ยมองไปแล้วมันเหมือนเป็นปืนใหญ่อะ
เจอทั้งหมดเจ็ดกระบอกนายยืนยงเขาบอกว่าผมเนี่ย
เป็นผู้ครอบครองทั้งหมดเลยขายที่ร้านนี้แถวถนนบรมราชชนนี
ตลิ่งชันขายมาแปดปีกว่าแล้วแหละแล้วโบราณวัตถุ
ลักษณะที่คล้ายกับปืนใหญ่ทั้งหมดเนี่ยนะเอาเข้ามาจากเมืองนอก
ราคาเนี่ยมันตามขนาดเลยถ้าเกิดว่าเป็นขนาดเล็ก
ราคาก็อยู่ที่ห้าหมื่นถึงแสนนึงแต่ถ้าเกิดว่าเป็นปืนใหญ่ขนาดใหญ่จริงเนี่ย
ราคาก็อยู่ที่แสนถึงสองแสนบาทอันนี้แล้วแต่ขนาดนะคะ
เขาบอกที่ร้านแล้วก็ที่ไปพบมีอยู่ประมาณสักเจ็ดกระบอกนะ
ใช่ค่ะกรมศิลป์เขาก็เลยตรวจสอบ
เมื่อกี้เห็นที่เอาเครื่องไปจ่อใช่ไหม
ตรวจสอบว่าเอ๊ะมันใช่ปืนใหญ่ไหมซึ่งพอตรวจสอบออกมาแล้ว
อันนี้มันเป็นวัตถุที่ทำเทียมทำเรียนแบบขึ้นมา
ก็คือไม่ใช่ปืนใหญ่ของจริง ใช่ค่ะ เหรอฮะ
แต่ทางกรมศิลป์เขาบอกว่าแต่เดี๋ยวก่อนนะ
ต้องขอเอาไปพิสูจน์เอาไปตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์
เพื่อยืนยันให้ชัวร์อีกครั้งหนึ่งถ้าเกิดตรวจสอบว่ามันผิด
เพราะเป็นปืนใหญ่จริงอันนี้ผิดกฎหมาย
ต้องดำเนินคดีเรื่องปืนส่วนปืนนะ
แต่ว่าที่ร้านนี้คุณผู้ชมเจ้าหน้าที่เขาไปตรวจสอบ
ปรากฏว่าร้านนี้ไม่ได้ขออนุญาตทำการค้าตามกฎหมาย
อะงั้นก็มีความผิดในส่วนของไม่ได้ขออนุญาตตรงนี้เนี่ยนะคะ
โทษก็คือจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกินสามแสน
หรือทั้งจำทั้งปรับทีนี้ตำรวจเขาก็เลยเตือนอะ
ใครที่จะเปิดร้านอะไรประกอบกิจการอะไรเนี่ย
ต้องศึกษากฎหมายนะ ปฏิบัติตามกฎหมายแล้วก็อย่าค้าอาวุธครับ

แปลว่าเรื่องปืนเนี่ยเบื้องต้นตรวจสอบว่ามันเป็นของเทียม
แต่ต้องไปตรวจสอบให้แน่ชัดอีกครั้งหนึ่งก่อนด้วยนะคะ